นี่ตำรวจปราบรามยาเสพติดได้เปิดปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี
หกสิบเอ็ดทับสองตัดวงจรเครือข่ายของเอกอ้วน
นักค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางนะครับ
โดยสามารถยึดทรัพย์ได้กว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
ติดตามจากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
เอกอ้วนมีการแพร่ทำให้กรุงเทพและปริมณฑลแพร่ระบาดมาก
เมื่อย้อนหลังไปห้าปีที่แล้ว
ซึ่งพัฒนาการนี้เกิดจากเพราะเราไปจับทรัพย์เขา
เมื่อจับทรัพย์เขาต้องหานอมินีทั้งหมด
ชุดปฏิบัติการพิเศษสยบภัยรี
ส่วนที่กำลังกับชุดคอมมันโดกองปราบราม
บุกเข้าตรวจค้นห้องพักภายในคอนโดแห่งหนึ่งย่านปิ่นเกล้า
ของนายทวีศักดิ์ผู้รุ่งเรืองผล
ที่อยู่ระหว่างการหลบหนีการจับกลุ่ม
ซึ่งจากการสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหารายนี้
เบื้องหลังเส้นทางการเงินและทรัพย์สินของเอกอ้วน

ที่ถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้
จากการตรวจค้นพบเพียงแฟนสาวและครอบครัวอยู่ภายในห้อง

ขณะที่ข้อมูลการสืบสวนทราบว่านายทวีศักดิ์
ครอบครองอาวุธปืนกว่า สามสิบ กระบอก

คาดว่าน่าจะมีการเคลื่อนย้ายอาวุธทั้งหมด

พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
จึงนำกำลังตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์สามชั้นย่านวังบุรพาพิรม
ซึ่งเป็นบ้านของพี่สาวนายทวีศักดิ์
พบอาวุธปืนที่ตามหา ยี่สิบเอ็ด กระบอก
ซ่อนอยู่ในตู้เซฟขนาดใหญ่
นายกฤษดาผู้รุ่งเรืองผลน้องชายของนายทวีศักดิ
เปิดเผยว่าตู้เซฟหลังนี้
ถูกย้ายเข้ามากว่าสิบปีแล้ว
และไม่ทราบว่านายทวีศักดิ์ใส่อะไรไว้ภายใน

และครอบครองอย่างถูกต้อง
เครือข่ายยาเสพติดนายจรรย์คำสด
คลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครและภาคกลาง

จึงถือครองทรัพย์ในชื่อของบุคคลอื่น

จะมีความผิดฐานสนับสนุนผู้กระทำความผิด

และยึดทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินได้
รวมทั้งสองรายการทั้งสองทีมนะ ร้อยกว่า ร้อยกว่าล้าน เป็นรถเป็นเงินสด เป็นบ้านที่ดิน โฉนดที่ดิน ก็อาวุธปืนอะไรพวกนี้ แล้วอีกที่หนึ่งก็น่าจะเป็นรีสอร์ทนะ

ลงเห็นว่าลงทุนไปห้าสิบล้านแล้ว
ปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับสอง
เพื่อตัดวงจรผลไม้พิษลูกสุดท้าย

รวม ห้าสิบเก้า เป้าหมาย ห้า พื้นที่
คือกรุงเทพมหานครตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ตำรวจภูทรภาคสี่ ภาคห้า และภาคเจ็ด
สามารถยึดบ้านได้สองหลังรถยนต์สิบเอ็ดคัน
ที่ดินคอนโด สามสิบเจ็ด แปลง

รวมมูลค่าทรัพย์สินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท